สร้อยนาคีละครของเธอบอกเลยว่ากำลังปัง
กำลังดังนะคะเรตติ้งพุ่งเลย
ทำไมทำไมนะคะเจ้าตัวจะไม่ยิ้มแก้มปีล่ะ
บอกเลยตอนนี้นะคะยิ้มแทบแก้มแตกเลยจ้า
เพราะว่าในเรื่องเนี่ยนาวรับบทเป็นนางพญานาคี
กลับชาติมาเกิดตามมาทวงแค้น
เลยต้องทำหน้าทำตาเคร่งเครียดดุดันตลอดเวลาค่ะ
แต่ตอนนี้ไม่ต้องเครียดแล้วนะยิ้มออกแล้วนะ
งานนี้ค่ะไม่ไหวทำเอาแฟนคลับละครอะ
อุ้ยหน้าดุขนาดเนี้ยกลัวจังเลยอะ

น้องนาวค่ะเลยขอชี้แจงผ่านบันเทิงไทยรัฐนะ
ว่าตัวจริงเนี่ยหนูเนี่ยไม่ได้น่ากลัวเหมือนในละครนะคะ
ที่สำคัญเนี่ยหวานใจพี่นิววงศกร
ยังชมว่านาวเนี่ยเล่นดีขึ้น
ส่วนบทเลิฟทรงเลิฟซีนกับหนุ่มบลิวค่ะ
ก็ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะว่าพี่นิวเนี่ยเขา
ไฟเขียวสามผ่านไปเลยจ้า

ก็ไม่เท่าแม่เบี้ยแม่เยอะกว่า

คือหนูก็อยากให้เขาคอยแบบคอยดูเรา
จะได้คอยบอกว่าแบบเราต้องมีปรับปรุงตรงไหนอะไรอย่างนี้
เขาก็แบบดูเป็นกำลังใจให้เรา
สวยจริงนะเออนะคุณผู้ชม
แล้วก็สร้อยนาคีรับบทนะเล่นได้ดีมากเลย

แต่ว่าแฟนคลับก็จิ้นกันเหมือนกันคุณผู้ชม
แฟนคลับต้องดูนะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้าย
เดี๋ยวน้องนาวเขาจะบินไปเรียนต่อที่ออสเตรเลียในเดือนหน้าแล้ว
ฝากผลงานทิ้งท้ายไว้ด้วยใช่ค่ะ